เขาบอกว่าเป็นแฟนใหม่ชา

ออกมาโกหกออกมาแก้ตัวไปวัน
น้องโบวี่ค่ะ

ตัวเองเป็นอริแก่ตัวเองแปลว่าเป็นคน
วนประสาทคนรู้เท่าทันเล่เหลี่ยม

ไม่รู้และแสบสันคือเป็นคนที่น่ากลัว
ดวงชะตามันได้สองบทบาท

เหตุผลหลักๆมันมาจากการไปปฏิบัติธรรม

รู้จักไม่นานเลย แต่ว่าตอนนั้นมีมีเรื่องพี่ชาคริตไง
ต้องใช้เขามาช่วยแก้ข่าว
ถูกต้อง ใช่ ใช้ผู้ชายมาช่วยแก้ข่าว ถูก